ได้หรือไม่นะครับตอนนี้น้องอ้วนก็รออยู่และเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวอยู่ทางบ้านด้วยนะครับ
กันส่งกำลังใจนะครับคุณผู้ชมถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับห้าพันบาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
มาเอาใจช่วยกันนะครับผมจะเลือกเฉลยข้อแรกจากเรื่องน้องอ้วนครับ
และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ วันที่ออกบัตรผู้ป่วยของน้องอ้วน
คือวันที่เท่าไหร่ ตัวเลือกที่สี่ค่ะยี่สิบเก้าธันวาคม
เบ้เลือกตอบตัวเลือกที่สี่ ยี่สิบเก้าธันวาคม

ถูก

ดีใจไหมข้อแรก วันนี้ทำได้แล้วครับ ดีใจค่ะ
ครอบครัวของน้องเบ้นะครับจากจังหวัดสุพรรณบุรี
ทำไปได้แล้วหนึ่งข้อรับทุนไปต่อชีวิตห้าพันบาท
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับคุณผู้ชมครับ
ผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไปเลยดีกว่านะครับจากเรื่องแกงถุงครับ

โจทย์สำหรับเรื่องนี้ก็คือตักแกงถุงสามชนิดชนิดละเจ็ดถุง
แล้วนำไปเรียงใส่ถาดภายในเวลาสามนาที
เราก็ภาวนาว่าขอให้อยู่ในสามนาที แม่ละมัยทำได้หรือไม่ได้ครับ

นาที แม่รู้ไหมแม่ใช้เวลาไปทั้งหมดเท่าไหร่ ไม่รู้ ใช้เวลาไปทั้งหมด สองนาทีห้าสิบแปดวินาที
ถ้าหยุดหรือว่าถ้าสะดุดไปแล้วก็นะตรงตึ๊กตึ๊กไปเท่านั้นเองล่ะแม่เอ้ย แต่แม่ทำได้แล้วนะครับ
เพราะฉะนั้นทำไปได้แล้วสองข้อนะครับ
ครอบครัวของน้องเบ้จากสุพรรณบุรี
ทำไปวันนี้สองข้อนะครับ

ผมหวังว่าอีกสองข้อที่เหลือ

คงจะมีรอยยิ้มกลับไปบ้านนะครับ

และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ

ของเบอร์โทรศัพท์เกมต่อชีวิต

ถูก

หนึ่งแสนหนึ่งแสน
ครับ
หนูเบ้
จำได้ไหม นะเจ็ดห้าสี่เจ็ดคือสี่ตัวท้ายที่หนูจำเอาไว้ เจ็ดห้าสี่เจ็ด ค่ะ
เอาละตอนนี้นะครับครอบครัวของน้องเบ้จากจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ
พลาดไปหนึ่งข้อก็ยังคงเงินทุนสะสมอยู่ที่หนึ่งหมื่นบาท
มันยังเหลืออีกข้อหนึ่ง ตอนนี้เราอาจจะไม่ได้ลุ้นเงินล้าน
แต่เรามีโอกาสลุ้นเงินแสนกลับบ้านในวันนี้และขอให้เป็นข้อที่โชคดีนะครับ

ถ้าพร้อมแล้วผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไปจากเรื่องสุดท้ายนะครับ
นั่นก็คือเรื่องอำเภออูทองครับ
และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือสิ่งใดต่อไปนี้ไม่ปรากฏอยู่ในคำขวัญของอำเภออูทอง
ข้อที่สี่คอกช้างดินค่ะ
วิชัยเลือกตอบตัวเลือกที่สี่คอกช้างดินซึ่งเป็นคำตอบที่
ผิดไปแล้ว

สิ่งใดต่อไปนี้ไม่ได้ปรากฏอยู่ในคำขวัญของอำเภออูทอง
ที่ถูกต้องเลยนั่นก็คือข้อสามพระเจ้าอู่ทอง

เบ้รู้อีกแล้วครับท่าน
เพราะฉะนั้นวันนี้ครอบครัวของน้องเบ้จากสุพรรณบุรี

เบ้อย่าหมดกำลังใจนะ
พวกพี่และทีมงานทุกคนเป็นกำลังใจให้ครอบครัวหนูนะ
พี่อยากให้เบ้ให้กำลังใจอีกหลายครอบครัวที่ประสบกับวิกฤตแบบนี้
ที่กำลังเผชิญกับโชคชะตาแบบนี้
อยากจะให้กำลังใจอะไรกับเขาเชิญเลยครับ
ก็อยากจะให้กำลังใจแม่ทุกคนที่ลูกกำลังป่วยอยู่ขอให้สู้
ถึงเราจะไม่มีหรือเราจะขาดเหลือตรงไหนแต่เราก็ต้องสู้เพื่อลูกของเรา
เพื่อให้ลูกของเราได้มีอนาคตที่ดี
เพื่อให้ลูกของเราได้กินอิ่ม นอนหลับ ไม่ต้องท้อนะคะ สู้ค่ะ

ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้

เพื่อพิชิตเงินสูงสุดหนึ่งล้านบาทไปต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัว
ได้ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลาหนึ่งทุ่มตรงทางไทยรัฐทีวีช่อง
สามสิบสองวันนี้เกมต่อชีวิตลาไปก่อนสวัสดีครับ
เนี่ยนี่ไงเกมต่อชีวิต เบ้เขียนไว้เหรอครับ ค่ะ
นั่นแน่ ทำไมหนูต้องเอามาจดไว้ที่ขื่อด้วยอะ
ก็วันนั้นหนูดูรายการเกมต่อชีวิต จ้า
ถ้าครอบครัวคุณมีวิกฤตชีวิตที่ทางหาหาทางออกไม่ได้

แต่แม่เกิดมาเร่งสปีดตักเร็วขึ้น

แม่กลายเป็นมักช้าลง